นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีคือทำงานหนักก่อนหน้านี้ติดโควิด
สิบเก้า ไปแล้วอาการหนักรักษาตัวอยู่ตั้งสามเดือน
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อค่อนข้างเยอะ
ทีมข่าวของเราไปเห็นเฟซบุ๊คที่โพสต์เอาไว้
แต่ว่าชื่อเฟซบุ๊คเป็นนามปากกานะคะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ยาวมากเลย
ใจความสำคัญคือจะยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด
เนี่ยค่ะโพสต์เอาไว้ในลักษณะที่ว่ายามดีใช้ยามไข้ไม่รักษา
คนถามมาเยอะว่าไม่ย้ายกับเขาเหรอไม่เห็นมีชื่อในคำสั่ง
หรือว่าเกษียณปีนี้ อยากย้ายเหมือนกัน
เหตุผลของผมคือสุขภาพไม่แข็งแรง ออกพื้นที่ได้ไม่มากไปมาไม่สะดวก
หลายคนเป็นห่วงออกจากโรงพยาบาลแล้วร่างกายไม่เหมือนเดิมเลย
โควิดทิ้งร่องรอยเอาไว้เยอะเหนื่อยไอจามมีน้ำมูกหอบง่าย
ล่าสุดมีอาการเกร็งที่ด้านขวาค่อนข้างเยอะ
คุณหมอบอกว่าเครียดหนักพักผ่อนน้อยต้องถนอมชีวิต
ทำงานที่สมุทรสาครไม่เครียดคงไม่ได้
กระทรวงบอกว่าทำงานหนักเกินไป
จะย้ายให้ไปอยู่จังหวัดอื่นที่งานโควิดเบาลง

ขอผมเป็นพนักพิงให้กับชาวบ้านก่อน

เกษียณปีหน้าบอกคนในกระทรวง
ถึงเหตุผลการย้ายมาจากสุขภาพร่างกายล้วน

อยากไปสุพรรณบุรีแต่นักการเมืองเขาไม่ยอมรับ

อยากไปอ่างทองได้คำตอบมาว่า
จังหวัดเล็กเกินไปย้ายจากสมุทรสาคร

ลักษณะประมาณแบบนี้เขาก็เลยบอกว่า
เอ๊ะผมก็เลยนึกถึงคำโบราณ
ยามดีใช้ยามไข้ไม่รักษา
ทีมข่าวถามเลยค่ะคือเมื่อช่วงประมาณสองทุ่มกว่านะ
ก็ถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นท่านโพสต์เองหรือเปล่า

ท่านก็ยืนยันว่าเขียนข้อความนี้เองนะคะ
ตัดสินใจแล้วว่าจะยื่นหนังสือลาออกจากราชการนะคะ
ได้ตัดสินใจและร่างหนังสือลาออกไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
สู้ไม่ไหวแล้วจริงพอแล้วจบแล้ว

วันจันทร์ก็คือพรุ่งนี้ค่ะสิบหกสิงหาคม
ก็ให้มีผลช่วงสิ้นปีงบประมาณหรือว่าสิ้นเดือนกันยายน
จะกลับไปอยู่บ้านที่อ่างทองจะได้ดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น
เนื้อหาใจความก็เหมือนกับว่าอยากย้ายไปในจังหวัดที่มันไม่หนักแบบนี้
เพราะว่าสุขภาพท่านไม่ดีแต่ก็ย้ายไม่ได้

ท่านผู้ชมครับตัวเลขโควิดวันนี้นะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง นะครับ
แต่รักษาหายแล้วก็คือกลับไปอยู่ที่บ้านได้ด้วยนะฮะ
สำหรับรักษาอาการดีขึ้น สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก นะครับ
เสียชีวิตสองร้อยเก้าศพนะครับ
มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในระบบทั้งหมดในขณะนี้อยู่ในการรักษาเนี่ย
รายอาการหนัก ห้าพันหกร้อย ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพัน นะครับ
วัคซีนนะครับตอนนี้เราฉีดไปแล้วทั้งหมดนะครับ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามรวมกันหมดเนี่ยยี่สิบสามล้านโดสด้วยกันนะครับ
ก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะฮะโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้นะครับ